ของทีมไทยอายุไม่เกินยี่สิบสามปีหลังจากที่เอาชนะญี่ปุ่นนะครับ
รัตนัยส่องแสงจันทร์ผู้รักษาประตูยอมรับว่าคงหมดสิทธิ์
ในการช่วยทีมในช่วงที่เหลืออีกแล้วนะครับ
จากบาดเจ็บเป็นครั้งที่สี่ในรอบหนึ่งปีนะครับ
ซึ่งเป็นแผลเก่าบริเวณหัวไหล่จากจังหวะที่พุ่งปัดบอล
แล้วก็ต้องเปลี่ยนตัวออกในช่วงครึ่งหลัง
เจ้าตัวเขาบอกว่าน่าจะเป็นที่เยื่อหุ้มหัวไหล่ข้างขวาอักเสบนะครับ
ที่เคยมีอาการเมื่อสองปีที่แล้ว
โดยโซรันเยินโควิชครับหัวหน้าผู้ฝึกศรก็ต้องรอเช็คอาการของทาง
สุปโชคสารชาตินบพลพลคำที่บาดเจ็บด้วย
รวมถึงจิตภัทรลีอ่อนนะครับที่ขอลาไปเข้าพิธีอุปสมบทอีกหนึ่งคนนะครับ
แต่ก็เชื่อว่าคนที่เหลือยังสามารถทดแทนกันได้นะครับ
โปรแกรมนัดต่อไปของทีมไทยเจอกับเกาหลีเหนือนะครับ
ส่วนเกมบอลหญิงครับมีอุ่นเครื่องกับจอแดนอีกหนึ่งนัดนะครับ
หลังจากเกมแรกชนะสามต่อ
ซึ่งไทยก็อยู่กับจอแดนในเกมชิงแชมป์เอเชียด้วยนะครับ

อยู่ในสายที่มีโอกาสที่จะผ่านเข้าไปเล่นในบอลโลก
รอบสุดท้ายเหมือนกันที่ฝรั่งเศสนะครับ